พูดถึงน้ำมันเนี่ยถึงแม้ว่าเบนซินกลุ่มเบนซินกลุ่มโซฮอลนี่ขึ้นเป็นบาทเลยนะ
ดีเซลเขายังตรึงกันอยู่ครับแต่ก็มีหนุ่มคนนึงฮะ
คุณผู้ชมฮะขับรถกระบะไปเติมน้ำมันน้อง
เอาเต็มถังเลย ออก ป๋าเลยออกมา สองพัน กว่า โอ้โห ป๋า
เฮ้ยน้องใจเย็นพี่ลืมตังค์ไว้ที่บ้าน ขอกลับบ้านไปเอาตังค์ก่อน เอ้า
ยังไม่ถามพนักงานเลยว่าให้หรือเปล่าเขาไปแล้วฮะนี่ครับกระบะคันนี้
กระบะสีดำครับขับมาในปั๊มเติมดีเซล พนักงานก็อะเติมให้
เติมเสร็จคนขับกระบะไม่จ่ายครับ แล้วก็คุยกันอยู่แป๊บหนึ่ง
นี่นี่ตอนจังหวะเติมน้ำมันนะ ปั๊มสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย อืม
ขับไปเลยคุณผู้ชมเห็นวงแดงนั่นไหม
ไอ้ป้ายที่ตั้งอยู่ที่บอกว่าพนักงานเติมอะไรให้อะ ยังอยู่เลย
ยังอยู่บนฝากระโปรงหน้าเลยครับขับไปเลยฮะ อุ้ย
เหตุเกิดคืนวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมาตอน สามทุ่มสิบห้า นาทีในปั๊มปตทสาขาสูงเนิน
ริมถนนมิตรภาพที่นครราชศรีมาครับ ไปถามหัวหน้าพนักงานเติมน้ำมันชื่อว่าคุณอภิญญาก็เล่าแบบนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าที่ขับกระบะสีดำรูปร่างท้วมหน่อย
น่าจะสูงสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ขับกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวสีดำ
ทะเบียนนะคุณผู้ชมช่วยกันจำหน่อย ยอยักษ์ทอทงเก้าสามห้าห้าที่นครราชสีมาครับ
พี่คนนี้มาเติมน้ำมันดีเซลบีเจ็ดเต็มถัง พนักงานลังเล
ลังเลเอ๊ะเติมให้ดีหรือเปล่าถามว่าทำไมลังเลอะ
พนักงานคุ้นผู้ชายคนนี้ เหมือนกับว่าเดือนที่แล้วอะเดือนเมษา หือ
เห็นผู้ชายคนนี้เคยมาเติมน้ำมันแล้วก็ชิ่งเหมือนกัน เออ อุ้ย
ทีนี้น้องพนักงานก็เลยมาแจ้งกับเธอซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานว่า
พี่เอาไงดีอะ หนูคุ้นคนนี้
คุ้นว่าเขาเคยชิ่งมาก่อนหัวหน้าพนักงานก็บอกว่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเติมไปก่อนแล้วกันอะ
พนักงานก็เติมน้ำมันไปให้ครับเติมเสร็จเท่านั้นแหละ
กำลังจะเดินมาคิดตังค์สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ลูกค้าผู้ชายคนนั้นตะคอกกลับครับ
บอกน้องเอาป้ายที่ตั้งหน้ารถออกไปเลยเดี๋ยวกลับไปเอาตังค์ที่บ้านแป๊บนึง
เดี๋ยวกลับมาจ่าย พนักงานก็ปฏิเสธบอกพี่ไม่ได้ เออ
พี่ต้องจ่ายที่นี่เท่านั้น ลูกค้าชายไม่สนนะขับไปเลยฮะ
เออเนี่ยเขาก็ชี้ให้ดูนี่ตรงหัวจ่ายตรงนี้นะที่เติมให้นี่แหละ
แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่รถขับออกไปพนักงานยังยืนเวออยู่เลยดอม
เวอสิฮะพี่น้ำแข็ง ทีนี้เขาก็ทำใจเอายังไงดี
ทำยังไงไม่ได้รออยู่สามวัน
ตั้งแต่วันจันทร์ สิบหก พฤษภา มาจน สิบเก้า พฤษภาก็ไม่มีวี่แววเลยครับ ค่ะ
เลยต้องพึ่งพาผู้บังคับใช้กฎหมายก็คือพี่ตำรวจนั่นเอง ทางพนักงานปั๊มเลยไปแจ้งความไว้กับตำรวจสภสูงเนินครับ
หวังให้ตามตัวลูกค้าชายคนนี้มารับผิดชอบค่าน้ำมัน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท โอ้โห อืม